โดยหลังจบเกมนะคะแฟนบอลเทโรราวสี่สิบคน
ก็รวมตัวกันตะโกนไล่อุทัยบุญเหมาะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีม
โดยระบุว่าโค้ชมีทัศนคติแย่จัดตัวและแก้เกมไม่ดี

และผู้บริหารชุดใหม่ที่เป็นกลุ่มตำรวจก็มีความเข้าใจ
มีความตั้งใจเข้ามาทำทีมนะคะ
อยากจะให้โค้ชอุทัยพิจารณาตัวเองลาออก
ก่อนที่เหตุการณ์จะสงบลงโดยที่โค้ชอุทัยไม่ได้ออกมาพบแฟนบอลค่ะ